รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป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

ที่จะขึ้นเวทีมาสู้กันต่อ
เอาใจช่วยพวกเขากันครับ

เพลงนี้รู้จักไหมคะ โอ้ไม่รู้เลยเหรอ? ไม่รู้ครับ
รู้จักเพลงไหมคะชื่อเพลงอะไรคะ ชื่อเพลงก็
ไม่รู้เลยเนื้อก็ไม่ได้เพลงก็ไม่รู้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณก๊อฟและคุณซิมร้อง
ง
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
กาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง

และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่งร้องถูก

ละหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้า

สามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันตัวช่วย
หลังแผ่นป้ายได้แก่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
และเงินที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
ของคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่ว
ประเทศเลยนะครับก็กลับมาพบกันแน่
นอนเรามีนัดกันนะครับ
แปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันวันเสาร์
และวันอาทิตย์นะครับเปิดไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ขึ้นมาจะพบกับเราสองคนนะครับในราย

น ก็เป็นการ
ประชันนะครับประชันในเรื่องของความแม่นยำในเนื้อเพลงผ่านเสียงเพลงลูกทุ่งนะครับ
โดยเราจะมีนักสู้สองคนนะครับที่จะขึ้นมาบนเวทีเพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
แต่ถ้าเกิดว่าร้องถูกต้องนะครับทั้งสองคนเลยไปจนถึงเพลงที่สิบในยกที่สิบเลยนะครับ
ก็รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมทั้งสิ้นนะครับเป็นเงินสองล้านบาท
ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับถึงแม้จะร้องไม่ถึงเพลงที่สิบ
แต่ถ้าสามารถร้องไปได้เรื่อยโดยร้องไม่ผิดนะครับก็จะสะสมเงินทุนไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปเรื่อยจนไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งก็อาจจะมากกว่าหนึ่งล้านบาทก็ได้ต่อหนึ่งคนนะครับ
อยู่แต่ว่าคุณจะร้องได้นานแค่ไหน
เหมือนคุณซิมนะคะนักสู้หญิงแกร่งของเรานะคะที่เธอมาทำเพื่อสามีของเธอไปรักษาดวงตานะคุณผู้ชม
เธอสามารถเอาชนะนะคะนักสู้ชิงล้านมาได้แล้วสองคนตอนนี้เธอมีเงินสะสมอยู่แล้วนะคะ
เจ็ดหมื่นบาทนะคะในรอบใหม่นี้แข่งใหม่ถ้าเธอชนะอีกเงินก็เป็นของเธออีก
และสามารถสะสมไปได้เรื่อยแต่ว่ารอบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุณก๊อฟเนี่ย
จะสามารถคว้าไปได้หรือเปล่ากับเงินรางวัล
เรายังอยู่ในศึกยกที่สองของมุมแดงคุณก๊อฟหนุ่มขายนมผู้มุ่งมั่นปลดหนี้ให้ครอบครัว
ส่วนมุมน้ำเงินคือนักสู้สองสมัยคุณซิมแม่ค้าขายถั่วคนขยันขวัญใจสามี
วันนี้เป็นคิวของคุณกอล์ฟที่จะขึ้นเวทีมาสู้กันต่อเอาใจช่วยพวกเขากันครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะก็สำหรับคุณซิมนี่นะฮะอยู่กับเรานานอยู่กับเราหลายวัน
ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตามเราไปด้วย ยิ่งอยู่ยิ่งสวยยิ่งอยู่ยิ่งราศีจับ
อันนี้ชุดแบบแนวไหนฮะคุณซิมเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมเลยค่ะ
เป็นแม่ค้าแต่แบบว่าดูไฮโซนิดหนึ่งนะฮะดูแบบว่าสวยงามนะฮะ
ถ้าผ่านยกนี้ไปได้เดี๋ยวยกหน้ามีอะไรให้ดูค่ะ ถ้าผ่านยกนี้ไปได้ยกหน้ามีอะไรให้ดู
แหมขอดูตั้งแต่ยกนี้เลยได้ไหมคะ เราเป็นพวกใจร้อนพอบอกมีอะไรให้ดูนี่เราอยากดูเลยทันที
วันนี้ก็มากับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับทางด้านล่างนะครับ
คุณสามีนะครับคุณชัยน้องอันอัน แล้วก็คุณแม่นะครับ
คุณแม่อุสาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นั่นคือทางฝั่งบ้านของคุณซิมนะคะ
พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งฝั่งบ้านคุณก๊อฟนะคะเช่นเดิมมากับครอบครัว
พ่อตาแม่ยายแล้วก็ภรรยานะคะแฟนนะคุณตานนะคะพ่อตานะคะตาตีนะคะ
ส่วนแม่ยายนะคะคุณแม่ยายแอดนะคะสวัสดีค่ะ
บ้านนู้นเขาเปลี่ยนชุดแล้วอะคุณยายแอดเปลี่ยนชุดยังคะเนี่ย
เปลี่ยนแล้วค่ะ ค่ะ อ๋อเปลี่ยนแล้วแต่ใส่เสื้อคลุมตัวเดิม
สตูมันหนาวเนอะมันหนาวก็ต้องกอดแขนตะตีไว้ดีนะ
การแข่งขันในวันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันกันในยกที่สองนะครับ
ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่คุณซิมได้เริ่มร้องก่อนนะครับร้องเพลง
สาวนาสั่งแฟนจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็น ทีของคุณก๊อฟ
ขึ้นมาร้องในยกที่สองกันบ้างนะครับผม ครับ ครั้งนี้คุณก๊อฟ

น่าจะเป็นอันหลังครับ
ขายนมนี่เราต้องใช้กล้ามขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
ยกของครับ ใช่ครับ เตรียมของใช่ครับ ยกของ ยกของให้ภรรยา เตรียมของอะ
ก่อนจะลงไปนั่งให้กำลังใจคุณก๊อฟหน่อยไหมคะคุณซิม
ก็ขอให้ทำเต็มที่นะคะสู้นะคะ
ขอบคุณครับ ให้ผ่านไปอีกขั้นหนึ่งให้ได้
คุณก๊อฟมีอะไรอยากบอกคุณซิม

เอาเงินล้านไปด้วยกัน
ก่อนที่ของในกระเป๋าจะหายเดี๋ยวส่งคุณซิมลงไปนั่งดีกว่านะคะ
พูดถึงจกของนะคุณผู้ชมจกของ
มุมแดงคุณกอล์ฟหนุ่มขายนมผู้มุ่งมั่นปลดหนี้ให้ครอบครัว
ถ้าคิดจะมีเมียต้องรักเมียและรักครอบครัวเมียด้วยนะครับผม
ผมท่องงี้ทุกวันก่อนนอนครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธวัชชัยนะครับ นามสกุลทินกระโทก
ชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับผมปัจจุบันอายุสามสิบปีครับ
กอล์ฟหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าซื่อผู้ถือคติประจำใจว่า
รักเมียก็ต้องรักครอบครัวของเมียด้วย
และด้วยความดีที่ก๊อฟสั่งสมมานาน
ตลอดระยะเวลาการเป็นลูกเขยถึงสิบสามปี
ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากพ่อตาและแม่ยายว่า
กอล์ฟคือเคยชั้นดีมีคุณภาพ
ได้ลูกเขยดีเหมือนถูกหวย

และอาชีพการงานที่กอล์ฟทำก็คือ
พ่อค้าขายนมเหนียว

มันก็จะเหนียวแล้วก็ยืดนะครับ
เวลาเราทานไปเนี่ยมันจะเป็นการทานที่แบบฉีกแนว

หนุ่มหน้ามนคนหน้าซื่อ

เมียและครอบครัวของเมียกันนะครับ
คราวที่แล้วเนี่ยให้ขึ้นมาขายกันบนนี้เลย

แล้วคิดยังไงครับถึงจะมาขาย

ก็คือก่อนหน้าเคยเปิดร้านขายครับแล้ว

เคยค้าขายอะไรมาก่อนไหมก่อนที่จะมาขายเนี่ย

งั้นถามหน่อยว่าเมื่อก่อนเคยทำงานออฟฟิศตอนนั้นตำแหน่งอะไร

วิศวะคอมพิวเตอร์

ก็คือช่วงท้ายปีหกสองครับ

แล้วก็นี่ทางทางโรงงานนะเขามีแบบว่า
นโยบายที่แบบว่าให้คน ใช่คัดคนออก คัดคนออก ให้สมัคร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

เราก็เลยว่าเอ๊ะมันต้องเป็นเราแน่

ก็วางแผนว่าจะต้องขายขายของ

คิดอะไรก่อนระหว่างที่ยังทำงานอยู่ด้วยนะ
เริ่มอะไรก่อนที่จะทำนมเหนียวอีกรอบนึงเนี่ย

คือเราต้องวิ่งไปหาลูกค้า

แล้วไอ้สูตรนมเหนียวเนี่ย

ส่วนมากผมว่าจะเป็นคนชิมชิมจนอ้วน
กว่าจะได้รสชาติแบบนี้เกือบปีครับ

คุณตานไปเอาสูตรมาจากไหนอะ
เริ่มจากเคยขายพวก
ชานมชาเขียวอะไรมาก่อน

แล้วก็ลองทำดูดูในยูทูปบ้าง

แต่ว่าถามคุณก๊อฟหน่อยเห็นเป็นคนมีรอยยิ้มแบบนี้
แน่นอนอยู่ดีเราต้องออกจากงานที่ทำงานในห้องแอร์
แล้วมาค้าขายที่รายได้มันไม่นิ่งเนี่ย

เอ๊ะทำไมต้องเป็นกูเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ

เพราะว่าดูจากจบวิศวะคอมพิวเตอร์เนี่ย

แล้วขายนมเหนียวเนี่ยฮะ

ท้อครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบค้าขายอยู่แล้ว

แล้วอย่างนี้เกิดคนที่เขาดูรายการเราอยู่แล้วเขาอยู่ในภาวะคล้ายคุณก๊อฟ

ทุกคนมันมีทางออกกันทุกคนแหละครับ

ชีวิตเรามันไม่แน่นอนนะคะไม่แน่นอน
กี่ปี สิบสามปี สิบสามปี
ฝ่าฟันทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแล้วยิ่งตอนนี้ด้วยนะ
สภาพเศรษฐกิจไม่ดีด้วยเงินทองหายากมาก

เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรรู้ไหมครับ

แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับคุณก๊อฟเราก็มีตัวช่วยให้อย่างที่บอกนะครับ
ตัวช่วยมีสิทธิ์ใช้ได้สองตัวช่วย
แล้วในยกที่สองนี้นะครับคุณก๊อฟจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ท่องคำเติมฝัน

รอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ
ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้น
รอวันที่ฝันเป็น

ได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมั่น
มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวีในยามที่มีวันนั้น
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่น
ด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ
อย่าลาอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวีในยามที่มีวันนั้น

มีความสามารถ มากทีเดียวนะครับ
กองเชียร์ไม่ชอบใครง่ายนะคะ เรื่องเสียง

ถูกอกถูกใจกองเชียร์และพิธีกรมากครับ
แต่คุณกอล์ฟจะพิชิตเพลงที่สองนี้
ได้เหมือนพิชิตใจกองเชียร์หรือไม่
ส่วนคุณซิมนักสู้สองสมัยของเรา
ที่ได้โชว์เสียงร้องไปในตอนที่แล้ว
ความแม่นในเนื้อเพลงนั้นก็ไม่ธรรมดา
ต่อไปคือช่วงเวลาบีบหัวใจของสองนักสู้
เรามาฟังผลการตัดสินกันต่อได้เลยครับ

เป็นไงครับฟังเสียงคุณก๊อฟแล้ว
เชียร์ให้ร้องต้องมีสักวันสองวันแปดวันอะไรนะ

แต่เป๊กว่าคู่คุณซิมกับคุณก๊อฟเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่ทุลักทุเลนะ
แต่ก็ไม่แน่นะคะอาจจะสามารถประคองกันไป
ได้เงินคนละล้านก็ได้ใครจะไปรู้
แต่ต้องผ่านยกที่สองนี้ไปก่อนนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณก๊อฟและคุณซิมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
อันแรกเลยก็คือใช้หนี้แล้วก็เอามาเป็นทุนไว้ขายของ
แล้วก็ไปจุนเจือครอบครัวนะครับ

คุณก๊อฟและคุณซิม

ง

ร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

รู้ตัวหรือยังคะว่าเราร้องได้ค่ะคุณก๊อฟ

เห็นยืนนิ่งมากเลยค่ะคิดอะไรอยู่อะ
คิดว่าเพลงต่อไปมันจะเป็นเพลงอะไรเนอะ

เรามักจะมีของที่เราอยากได้อยู่เสมอ

สำหรับครอบครัวเราถึงจะแตะคำว่าสบายแล้ว

ล้าน ได้มีตังค์ซื้อที่

เราก็อยากจะไปซื้อแล้วก็เราก็ไปปลูกบ้าน
แล้วก็ปลูกผักสวนคงสวนครัว

ยกที่สามเงินสามหมื่นรออยู่ค่ะคุณซิม

ถ้าพร้อมแล้วนะครับยกที่สามนะครับ

มูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณซิมมาเลยครับ
ก่อนที่จะถามคุณซิมนะครับว่ารู้จักเพลงนี้ไหม

ตอนนี้คุณซิมสถานการณ์ก็คือ
ตัวช่วยเนี่ยใช้ไปหมดแล้ว

โอ้โหบางกอก

ได้ไหมคุณซิม ปัญหาเราคืออย่างที่คุณป่าบอก

คนแกร่งอย่างคุณซิมสู้ค่ะ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

สมาธิพร้อม
โหนี่หรือบางกอก

ตั้งหลายศอกหลายวา
รถลาแล่นกันวุ่นวาย

ฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหล

เดินไปก็เดินมา
ป้าอ่อนแกบอก

โอ้ย ป้าอ่อนโกหก

ไม่เจอเลยอ่างกะปิ

ไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา
โอ้โหนี่หรือบางกอก

ตั้งหลายศอกหลายวา
รถลาแล่นกันวุ่นวาย

ฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหล

เดินไปก็เดินมา
มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า
คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นเธอเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
จริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
รถลาเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
มาได้มาได้อันนั้นมาได้ ไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดนะคะ
แต่ว่าสปีริตของนักสู้สุดยอด
นี่นะครับเขาเรียกว่าสติ นะฮะสมาธิสำคัญอย่างมาก

มีช่วงเว้นไปผมก็นึกว่าเป็นท่อนโซโล่แต่มันเป็นเนื้อร้อง
แต่ว่าคุณซิมก็ไล่งับมาจนจบทันพอดี นะฮะ โอ้โห
ก้ำกึ่งว่ามันเลยแล้วความเป็นโซโล่มันต้องร้องแล้วอะ
อะไรทำให้กลับมา คิดว่าแบบเฮ้ยดนตรีมันไปแล้วอะ
ร้องยังไงก็ร้อง ต้องต้องเลือกแล้วค่ะ ต้องเลือกมาสักท่อนหนึ่ง
มันมันน่าจะซ้ำเนี่ยแหละท่อนฮุกนี่แหละหนูก็เลย มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจ
แป๊บเดียวนะแล้วต้องเลือกมาท่อนหนึ่งซึ่งณตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ
ว่าถูกหรือผิดแต่ต้องยอมอะยอมในความตัดสินใจแล้วควบแล้วไปเลยนะคะ
ขอให้แม่นแล้วกันคุณก๊อฟในฐานะที่คุณเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมทางก็ได้
บัดดี้ก็ได้คู่แข่งก็ได้เห็นสถานการณ์อย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
ตื่นเต้นแทนเลย เพราะว่าดนตรีมันไม่ได้ส่งอะพี่ ใช่ แต่อันนี้คือลอยมากดนตรีลอยมาก
ครับที่แรกผมก็นึกว่ามันเป็นท่อนโซโล่ แล้วเขาตัดสินใจที่จะลงมือทำอย่างนี้คุณเห็นแล้วรู้สึกไง
โอ้ สุดยอด นะคุณสามีเห็นสปิริตของภรรยาที่อยากจะเอาเงินไปจุนเจือครอบครัว
ที่โอ้โหไม่ว่าอะไรก็จะฝ่าฟันไปให้ได้แบบนี้รู้สึกยังไง ตื้นตันครับ ตื้นตันแล้วก็ภูมิใจในตัวเขาที่ ร้องเพลงจนจบได้ครับ
นี่สู้ยิบตาเลยนะเพื่อครอบครัวนะคุณนับถือเลยนับถือค่ะนับถือ
แต่ไม่รู้ว่าบทสรุปยังไงนะคะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะตอนนี้คือเงินยังไม่ได้แต่ได้ใจไปเต็มค่ะ
เอาละครับ ก็ขอบคุณน้องอันอันนะครับขอบคุณซิมนะครับเชิญคุณก๊อฟเลยครับ
คารวะหัวจิตหัวใจของคุณซิมจริงๆถึงเหมือนจะพลาดแต่ก็ร้องตามทันจนจบเพลง
จะร้องได้เนื้อครบหรือไม่ต้องตรวจเช็คกันก่อนครับช่วงหน้าเป็นคิวของคุณกอล์ฟที่ต้องขึ้นมาประชันครับ
เพลงนี้รู้จักไหมคะ ไม่รู้เลยเหรอ รู้จักเพลงไหมคะ ไม่รู้ครับ ครับ
ชื่อเพลงอะไรคะ ไม่รู้เลยเนื้อก็ไม่ได้เพลงก็ไม่รู้ ชื่อเพลงก็ไม่รู้ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน